วันนี้เราต้องมาตรวจดวงชะตากันก่อน
และแน่นอนค่ะเราเจอกับหมอไก่พอพาทินี

สดีครับโอ้โหได้เปิดประตูแง้มดูดวงกันอีกแล้ว

จริงหมอไก่บอกไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ว่าวันอาทิตย์วันนี้ห้ามพลาด
เพราะว่าวันนี้ค่ะเราจะมาตรวจดวงชะตาสามราศี
มีเกณฑ์ได้เปลี่ยนงานสมใจปรารถนา
โอ้โหเป็นยังไงฮะ
ถ้าสมมติว่าใครที่แบบว่าวางแผนอยู่ในใจว่า

มีโอกาสที่จะได้ย้ายงานมากน้อยแค่ไหน ครับ
ราศีแรกเลยค่ะราศีแรกนะคะที่ดวงการงานเนี่ยโอ้โห

ก็คือชาวราศีเมษนั่นเองค่ะ
อุ๊ยเหรอคะ อืมอ่านะคะ
ของคุณน้ำแข็งนี่ราศีอะไรคะ
รอลุ้นรอลุ้นอุบไว้ก่อนค่ะ

เรียกได้ว่าขาเก้าอี้เนี่ยมันสั่นพับเลยนะคะ
ถึงแม้ว่าเก้าอี้ของคุณเนี่ยมันเป็นเก้าอี้ธรรมดา
ไม่ใช่เก้าอี้นวดนะแต่มันสั่นได้สั่นได้เหมือนใส่ถ่านเลยนะคะที่

สั่นเนี่ยหมายถึงว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลง

ถ้าสมมุติว่าชาวราศีเมษคนไหนนะคะ
ใจมันล่ำร้องอยากจะไปทำงานข้างนอกอยากจะไปทำงานอื่น
คุณมีสิทธิ์นั้นได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้เลย
มีโอกาสที่จะได้ย้ายงานออกงานสมใจปรารถนานะคะ

แล้วก็ออกไปหมดเลยคงไม่ใช่คงไม่ใช่แบบนั้นนะคะ
ถามว่าอยู่ได้ไหมอยู่ที่เดิมอยู่ได้ไหม
บอกได้เลยนะคะว่าได้และดีด้วย

เพราะว่าดวงชะตาของชาวราศีเมษใน
ในเรื่องของการงานนะคะในช่วงครึ่งปีหลัง

เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะอยู่หรือไปดีทั้งคู่ได้หมดเลย

ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะอันนี้คือราศีแรกราศีเมษ ครับ

ราศีต่อมานะคะที่มีโอกาสที่จะย้ายงาน
ก็คือชาวราศีกรกฎนั่นเองค่ะ

ดวงชะตามีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนแปลงชัดเจนมากเลยนะคะ
ถ้าสมมติว่าใครวางแผนอยากจะย้ายงานออกงาน
ก็มีโอกาสที่จะได้ย้ายงานสมใจปรารถนา

ก็ถือว่าปังปุริเย่ทั้งคู่
ดีหมดเลยมีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้านะคะ
แต่ว่าต้องบอกให้ชาวราศีกรกฎใจเย็น

ต้องรอเวลานิดนึงเพราะว่าจะดวงดีแบบชัดเจนมาก
คือกลางเดือนนี้ ใช่ค่ะ กลางเดือนที่เมื่อ วานคุณหมอไก่เนี่ยย้ำไว้เลย
อีกราศีหนึ่งล่ะคะคุณหมอที่มีเกณฑ์ได้เปลี่ยนงานสมใจปรารถนาคืออะไรคะหมอไก่
ก็คือชาวราศีสิงค่ะใช่ค่ะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ ครับ
ก็ถือว่าชาวราศีสิงศ์มาเป็นที่หนึ่งในเดือนนี้เลย
ถือว่าดวงชะตาเนี่ยมาแรงที่สุดดีที่สุดเลย
ถ้าสมมุติว่าชาวราศีสิงศ์เนี่ยถามว่า
ตัวของคุณเองมีโอกาสที่จะได้ย้ายงานไหม
บอกได้เลยนะคะว่ามีโอกาสมากด้วยนะคะ
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าใครยังทำงานอยู่ที่เดิม
ก็มีโอกาสที่จะโยกย้ายภายใน
โยกย้ายภายในเช่นอาจจะได้ไปรับผิดชอบงานใหม่นะคะ
ได้ย้ายตำแหน่งใหม่ย้ายสถานที่การทำงานย้ายออฟฟิศอะไร
ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงไปที่ทางที่ดีขึ้น
สรุปก็คือย้ายหรือไปดีทั้งคู่

ใช่ค่ะทีนี้อยากให้มีแบบเสริมโชคหน่อยไหมหมอไก่
สำหรับคนที่อยากย้ายงานมีต้องเสริมโชคยังไงบ้างคะ
เขาเรียกเป็นการเคล็ดลับเสริมดวงนะคะของสองทีมเลยดีกว่า
ก็จะมีทีมคนอยากอยู่กับมีทีมคนอยากไปใช่ไหมคะ

ถ้าสมมุติว่าใครที่อยากไปอยากจะย้ายงานทันใจ

ขอแนะนำว่าให้ไหว้หลวงพ่อทันใจ

แต่ด้วยสถานการณ์ตอนนี้หลายคนก็คงบอกว่าโอ้โห

ขอแนะนำว่าไหว้อยู่ที่บ้านก็ได้ นะคะ ครับ
ลับก็คือให้คุณยืนอยู่กลางแจ้ง
จุดทูปสามดอกหันหน้าไปทางวัด
สมมติว่าเราอยู่ที่กรุงเทพก็ให้เราหันหน้าไปทางทิศเหนือ
จากนั้นก็คือให้ตั้งสมาธิก่อนนะคะ
ท่องนโมสามจบแล้วก็ท่องคาถาบูชาหลวงพ่อ

ใช่ค่ะอยู่ข้างนอกอยู่ที่เหมือนกับแสงอาทิตย์ส่องถึงนะคะ
แล้วก็บอกชื่อวันเดือนปีเกิดให้ชัดเจน
และอธิษฐานเลยอยากจะย้ายงานหลวงพ่อ

แล้วก็พูดให้ชัดเจนเลยว่าอยากจะได้เท่าไหร่

ก็ให้เราอธิษฐานพร้อมกันเลย

ใช่ค่ะที่เกี่ยวข้องเอาไปไหว้ด้วย

แล้วเกิดคนที่อยากอยู่อยากทำงานเดิมล่ะคะ

บอกว่าอุ๊ยไม่อยากย้ายงานเลยอยากจะอยู่นะคะ
แต่ว่าดวงมีเกณฑ์ได้ย้ายทำยังไงนะคะ
ขอแนะนำว่าให้จัดโต๊ะทำงานใหม่
จัดโต๊ะทำงานใหม่หรือว่าจัดห้องทำงานใหม่นะคะ
ถ้าสมมุติว่าเวลาที่เราเนี่ยทำความสะอาดเฉยเนี่ย
เราไม่ต้องดูเลิกเราจะทำความสะอาดเมื่อไหร่อะไรก็ได้
แต่ว่าถ้าสมมุติจะให้ดีเนี่ยอย่างสามราศีตะเกีย
ควรที่จะมีการปรับโต๊ะทำงานแบบชุดใหญ่เลย
เช่นในเรื่องของการปักมุงโต๊ะใหม่
หรือว่ามีการแบบจัดโต๊ะให้มันมีการขยื่นนิดนึง

แต่จากมุมโต๊ะมันเห็นชัดกว่า

ใช่เลยค่ะแต่ว่าเวลาที่เราจัดมุมโต๊ะ

ถ้าเราทำความสะอาดเฉยไม่ต้องดูเลิก

อันนี้ต้องดูเลิกแล้วเพราะเลิกจะเกิดนะคะ
ซึ่งจะมีเลิกดีในเดือนนี้นะคะ

ก็คือวันที่สิบห้ากรกฎาคม
เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
ไปถึงเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที

วันนี้ต้องขอขอบคุณหมอไก่ด้วยนะครับ